ไปดูเหตุสลดที่เราเกริ่นกันเอาไว้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
มีลูกสาววัยเจ็ดขวบนะคะตื่นขึ้นมากลางดึกปลุกแม่
แม่ไม่ตื่นแล้วนะคะพอเปิดไฟดูเท่านั้นแหละ
เห็นมีเชือกพันอยู่รอบคอแม่

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านลักษณะเพลิงพักมุง
ด้วยสังกษีชั้นเดียวหมู่สิบสองตำบลหนองสโหน่ค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตคือนางปรารถนาพรมน้อยนะคะอายุ สามสิบเจ็ด ปี
อยู่ในสภาพนอนคว่ำบนที่นอน
มีเชือกพันอยู่บริเวณลำคอไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แล้วก็พบญาติกำลังปลอบใจลูกสาววัยเจ็ดขวบที่อยู่ในอาการตกใจค่ะ
ถามญาติว่าเกิดอะไรขึ้นก็เล่าให้ฟังว่า
ผู้ตายเนี่ยนอนอยู่กับลูกสาววัยเจ็ดขวบแล้วก็หลานสาวอายุไล่เลี่ยกันรวมเป็นสามคนนะคะ
นายทองภูลพรมน้อยน้องชายผู้เสียชีวิตบอกว่า
ปกติก็จะนอนด้วยกันในบ้านนี่แหละแต่ว่าวันเกิดเหตุตัวเขาไปนอนที่บ้านป้า
ช่วงเช้ามาเปิดประตูบ้านก็เห็นหลานสาววัยเจ็ดขวบวิ่งมาบอกว่า
แม่หนูตายแล้วก็รีบเข้าไปดูพี่สาวก็เห็นว่าเสียชีวิตแล้วจริงค่ะ
ซึ่งลูกสาวเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนนอน แม่ได้พูดให้ตัวเธอฝากดูแลตัวเอง
ให้ดูแลตัวเองแล้วแม่ก็บอกว่าถ้าแม่ตายอย่าร้องไห้นะ
แล้วก็นอนคว่ำจนกระทั่งประมาณสักตีสองครึ่งค่ะ
สะดุ้งตื่นขึ้นมาเรียกแม่จะไปเข้าห้องน้ำ
ปลุกเท่าไหร่แม่ก็ไม่ตื่นพอเอาไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องดู
เห็นว่าที่คอแม่มีเชือกคาอยู่ก็เอามีดที่อยู่ใกล้ใกล้เนี่ย
พยายามจะตัดเชือกออกแต่แม่ก็นิ่งไม่หายใจแล้ว
ก็เลยนั่งร้องไห้กับพี่ที่มานอนด้วยกันจนเช้าเลยค่ะ
แล้วทีนี้ผมว่าเอ้าพี่สาวผมทำไมยังไม่ตื่น ผมผมผมก็เลยมามาหาพี่สาวผม มาปุ๊บเห็นแต่เนี่ยหลานนั่งร้องไห้อยู่ ก็เลยถามว่าเอ้าเป็นไร หลานสาวก็เลยบอกว่า แม่แม่หนูตายแล้ว
ซึ่งสาเหตุการตายเนี่ยนะคะตำรวจเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการฆาตกรรม
เพราะว่ามีลูกสาวอยู่ด้วยทั้งคืนค่ะแถมตามร่างกายก็ไม่พบร่องรอยบาดแผลด้วย
ประกอบกับผู้ตายเองมีอาการป่วยทางจิตนะคะ
ไม่ได้กินยามาสองปีแล้วก็เลิกรากับสามีไปเมื่อหลายปีก่อนค่ะ
สำหรับประเด็นการผูกคอตายของนางปรารถนาที่อยู่ในลักษณะนอนคว่ำกับที่นอนเนี่ยนะคะ
มีเพียงเชือกเส้นเล็กพันคอเอาไว้
หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าการผูกคอตายลักษณะนี้จะเสียชีวิตได้จริงเหรอ
ล่าสุดก็มีคำอธิบายของแพทย์จากโรงพยาบาลนางรองนะคะว่า
ที่พันคอผู้ตายไม่สามารถจะทำให้เสียชีวิตได้หรอก
เพราะไม่มีแรงโน้มถ่วงที่จะดึงให้หลอดลมตีบจนไม่มีอากาศหายใจ
แต่จากหลักฐานที่ตำรวจเก็บมาได้เนี่ยพบว่ามียาหลายชนิดเลยค่ะ
ยาแก้แพ้แล้วก็ยาคลายเครียดหายไปจากกระปุกเกือบทั้งหมด
ก็เลยคาดว่าผู้ตายน่าจะกินยาเกินขนาดทำให้เกิดอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
โดยตำรวจและแพทย์ก็พร้อมที่จะนำร่างไปผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ฝ่ายญาติเองก็ไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตเพราะผู้ตายไม่เคยมีศัตรู
แล้วก็ไม่เคยไปสร้างความวุ่นวายให้กับใครในหมู่บ้าน
การเสียชีวิตในครั้งนี้ก็คาดว่าน่าจะกินยาเกินขนาดตามที่แพทย์บอกมาค่ะ